เราพาไปพบกับกองทัพซุปตาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะจัดงานใหญ่โคร่มคร่ามชนกันเลยค่ะ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบยิ่งใหญ่ค่ะ
ณเดชน์ก็มายายาก็มีอเล็กธิระเดช

เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ณเดชน์นะคะเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้แต่เขามีอีเวนต์แบบตรุษจีนตลอดเลยค่ะ
ปีนี้ฉายเดี่ยวนะคะ รับบทเป็นเทพเจ้าพยักทองนี่

ให้ดูที่สร้อยคอคุณผู้ชมสร้อยคอสุดวิจิตรการตานะคะ
สวมที่คอเนี่ยค่ะของณเดชน์มูลค่ากว่าสามสิบล้านบาทค่ะ
นี่ปรากฏตัวแบบยิ่งใหญ่เปิดมาคุณผู้ชม
โชว์ลีลากันตีกองนะคะกล้องกังวานค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็เบิกเลิกรับตุจีนปีขานเป็นปีเสือความอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาบเนี่ยค่ะ
กระโดดขึ้นกลองปุ๊บนะคะทำท่าเสือเนี่ยค่ะแล้วก็ลอยไปค่ะ

เป็นมังกรแบบหูใหญ่มากคุณผู้ชมยิ่งใหญ่อลังการแบบปังมากจริง
นานทีปีหนในรอบสองปีโอ้โหจัดเต็มมากเลยค่ะ
กลัวกลัวกลัวกลัวเสือจังเลยอะค่ะ

ต่อกันที่ยายาดีกว่านะคะพี่แบร์เขาฉายเดี่ยวไปแล้ว
เพราะหวานใจน้องยายาเนี่ยเขามีงานอีเวนต์รับตุดจีนเช่นกันค่ะ
พี่แบร์เนี่ยก็สวมบทเป็นเทพเจ้าพยักทองใช่ไหม
มาดูน้องยายาปีนี้สวมบทบาทเป็นนางพญาสิงหาธาราค่ะ
โอ้โห นำทัพขบวนพาเรทเชิดมังกรมาเลย
แล้วก็เสือออกมาอย่างสง่างามในการแสดงชุดเบิกฟ้าแห่งความรุ่งเรือง
โอ้โหสวยงามมากเลยจ้ะยายาจ๋า
ตามตำราจีนเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ตรงกับปีเสือธาตุน้ำ
จะหมายถึงความโชคดีมีโชคลาภเห็งปังนั่นเองค่ะ
ก่อนเขาเก๋มากเลย เออสุดนะ
และนางพญาสิงหาธาราของเราก็งดงามราวต้องมนต์จริงคุณผู้ชม
ดูเอาเถอะนะคะและที่สำคัญโฟกัสนิดนึงละกัน
เครื่องประดับที่น้องสวมมาเนี่ยมาพร้อมกับตัวเลขมงคลด้วย
กับน้ำหนักเพชรรวมสามสามแปดกรัตค่ะ

ค่าทั้งหมดคุณผู้ชมคะฟังให้ดีนะคะ

บอกเลยนะคะเออนี่คุณผู้ชมดูที่ศีรษะ

บอดี้การ์ดนี่พลึบพรับทั้งงานนะคะ

ล้านบาทโอ้โหบอกเลยว่าเป็นนางเอกร้อยล้านที่แท้ถูกค่ะ

สวยอลังการมากคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องงานตรุษจีนแบบนี้ต้องมีพระเอกหน้าตีคนนี้ด้วยนะคะ
อเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะมาในบทของราชาเสือสุดยิ่งใหญ่
นับกับกองทัพเสือต้อนรับปีขานค่ะมาในคอนเซ็ปต์ขานความสุขตรุษปีขานนั่นเองนะครับ
ยักษ์เมคาเบิกนภาถวยเทพประธานพร
น เป็นตัวแทนส่งมอบความสุขร่วมอวยพรต้อนรับตรุษจีนนะคะความ
อุดมสมบูรณ์สติปัญญาเสริมสิริมงคลนำความโชคดีให้ทุกท่านตลอดปีเสือเลย
ออร่าราชาเสือเขาเป็นไงคุณคะเปล่งปลั่งไหม
ชุดสีทองอร่ำตามันก็ส่งให้แบบว่าโอ้เต็มที่เลย
แล้วก็อินนงอินเนอร์คนกำลังมีความรักไง
พอมีความรักจิตใจมันฟูทำอะไรมันก็ฮึกเหิม

ถูกต้องค่ะตื่นตาตื่นใจกันชุดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
ที่บอกไปต้อนรับวันตรุษจีนกันแบบอลังการไม่น้อยห่ น้านะนี
ปีนี้ก็มีทั้งเทพเจ้าพยักษ์ทองทั้งนางพญาสิงหาธารา
แล้วก็ราชาเสือสุดยิ่งใหญ่
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกที่เราได้เห็นซุปตาเขาร่วมโชว์กันเต็มรูปแบบ
ในรอบเกือบสองปีก็ว่าได้นะเพราะว่าก็หายห่างหายกันไปนานเนาะในเรื่องของโควิดเนาะ
ใช่นะคะ ปัง โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เหมือนเราดูแบบภาพยนตร์หนังจีนเลยอะ
มาครบเซ็ตขนาดนี้เครื่องเพชรหนึ่งร้อยล้านขนาดนี้คุณผู้ชม โอ้โห